มาถึงข่าวที่ต้องใช้วิจารณญาณคุณผู้ชมมาข้างหลัง นี่ ค่ะ
เป็นอภินิหารหรือไม่
เพราะว่ามีหนุ่มคนนึงเนี่ยเขาถ่ายคลิปไว้เป็นร่างทรง
ร่างทรงไปนั่งในน้ำนะแล้วสักพักก็หยิบลูกแก้วขึ้นมา
หยิบพระเครื่องมาหยิบมาอีกหลายอย่างเลย
เนี่ย
ศิษย์เขาถ่ายไว้ครับว่าร่างทรงคนนี้ลงไปอยู่ในน้ำตรงนี้
จมลงไปประมาณสักเทียมไหล่ได้มั้ง
ค่อยหยิบขึ้นมาค่อยหยิบขึ้นมามีลูกแก้วขนาดใหญ่เลยนะเนี่ย

แล้วก็ลงไปอีกครั้งหยิบพระพุทธหยกขึ้นมาด้วยครับ
คลิปนี้เนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นอีกสถานที่นะเดี๋ยวมีให้ดูอีกอันหนึ่ง
อีกคลิปหนึ่งเนี่ยจะเห็นว่าลูกศิษย์ ยื่นก้อนดินลงไปนะ
นี่ก้อนดินแบบนี้นะเปียกน้ำนะ ไปให้ร่างทรงคนเดิมครับ ที่นั่งอยู่ในน้ำ ค่ะ ค่ะ
ร่างทรงเนี่ยก็หยิบนี่รับก้อนดินไปเอาไปละลายละลายดูเฮ้ยได้อะไรกันมา อืม
ได้อะไรกลับมาเป็นพระพุทธรูปนาคปรกครับ
อยู่ในดินก้อนนั้นน่ะนะ ใช่ฮะ
อ่านข่าวไปก็ย้ำไปเรื่อยว่าใช้วิจารณญาณด้วยนะคุณผู้ชม ค่ะ
มีอีกคลิปหนึ่งร่างทรงคนเดิมนั่งกินข้าวอยู่ในร้านอาหาร

ใช่ไหมเศษกระดูกหรืออะไร อะไร

ขอดูใกล้ อุ้ย มันเป็นเหมือนเม็ด อัญมณีหลากสีอะพี่น้ำแข็งพี่เบิร์ต
สีม่วงสีเหลืองสีเขียวแบบนี้

ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับเจ้าของคลิปชื่อว่านายชัยยุทธครับ
จะถามหน่อยว่าเอ๊ะเรื่องมันเป็นมาอย่างไร
พอไปถึงคุณชายุทธก็พาไปพาไปดูที่ห้องพระชั้นสองของบ้านเขานะ
โอ้โหวัตถุมงคลเพียบคุณผู้ชมเป็นพันชิ้นอะ

มีพระพุทธรูปพระเครื่องลูกแก้วพญานาคสร้อยคอแหวนเหล็กไหล
มาจากไหนอะพี่ชยุทธมายังไง
เขาบอกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาจากการอัญเชิญ
อันเชิญโดยปู่ผู้ทำพิธี

สิบเนี่ยเป็นของที่เช่ามาบูชาไว้

ส่วนเรื่องสมบัติอจินไตยอันนี้เป็นเรื่องส่วนบุคคลครับ
ไปโพสต์ลงโซเชียลเนี่ย พี่ชยุทธเขาบอกแค่อยากจะเล่าเรื่องที่มาของสมบัติบาดาลหรือสมบัติ ของพญานาค เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาก็ไม่เชื่อนะ ค่ะ อืมค่ะ
จนเขาไปพิสูจน์ด้วยตนเองก็คือไปร่วมพิธีแหละ

ทุกครั้งที่ทำพิธีก็ได้สิ่งของมาไม่ซ้ำกันเลย
ขึ้นอยู่กับว่าเจ้าภาพที่ให้ทำพิธีอันเชิญเนี่ย

บางครั้งได้ลูกแก้วมาบางครั้งได้สร้อยทอง
แต่บางทีก็มีทองปลอมก็มีนะ เออบางทีก็มีเงินสด อ่า
ยืนยันว่าไม่ได้มีการจัดฉากเพื่อทำคอนเทนต์แต่อย่างใด
ครับ แล้วคนทำพิธีเนี่ยคุณผู้ชมที่บอกว่าเป็นร่างทรงพ่อปู่เนี่ย
ก็เป็นคนธรรมดา มีอาชีพทำมาค้าขายอยู่ที่อุดรธานีครับ
ส่วนไอ้คำว่าที่บอกเรื่องสมบัติอจินไตเนี่ย
นั่งหยิบงมหาแล้วก็เจออย่างนี้หรอ นั่งอยู่ในน้ำไปยืนอยู่ในน้ำ
คว้าขึ้นมาคว้าขึ้นมาพวกนั้นแหละคือสมบัติจากเมือง บาดาลครับ นี่ก็เป็น สม
เขาบอกด้วยนะใครไม่เชื่อไปพิสูจน์กับตาได้นะ
เร็วนี้เนี่ยจะมีพิธีอันเชิญสมบัติทิพย์อีกครั้ง
ที่จังหวัดอุทัยธานี ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้ครับ
ทีมข่าวก็ส่งคลิปตอนที่ร่างทรงเนี่ยคายเม็ด
ที่มีลักษณะคล้ายพลอยออกมาจากปากด้วยนะ

ให้คุณฟิลิปอะ คุณฟิลิปนักมายากลอะ พี่ฟิลิปอะ ฟิลิป นะ

พี่ฟิลิปบอกโอ๊ยอธิบายได้สองแบบนะ
อย่างที่สองคืออมเอาไว้ในปากเหมือนกัน
แต่ว่าซุกเอาไว้ที่กระพุงแก้มครับนี่พี่ฟิลิปโอ้ยังหนุ่มอยู่เลยพี่ฟิลิป